คุณผู้ชมแม้เรื่องราวของการช่วยเหลือหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิตของหมูป่าอะคาเดมี่

แต่ต้องบอกก่อนว่าเรื่องการขอสัญชาติในไทยเนี่ยนะ

จริงมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมาพักใหญ่แล้ว
ทางออกอยู่ตรงไหนกระบวนการต้องทำยังไง
มันจะยืดเยื้อยาวนานอะไรยังไงแบบไหนบ้าง
วันนี้พูดคุยพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายเลยค่ะ

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอย่างที่คุณมิ้นเกริ่นไปก็คือว่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยืดเยื้อเรื้อรังมาในบ้านเรานานแล้ว
แล้วควรจะรู้ว่า อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ย
คืออำเภอที่มีเรื่องแบบนี้ยุ่งคนไร้สัญชาติเนี่ยเยอะมาก
มีปัญหากับเรื่องคนไร้สัญชาติแล้วก็ได้ดำเนินการมาเป็นระยะระยะในการขอสัญชาติ

ฉะนั้นไม่ใช่เรื่องเฉพาะโค้ชเอกกับนักฟุตบอลทีมหมูป่าสองคน
เรื่องนี้อย่างที่คุณ ระพิพันธ์เรืองศรี บอกไปเมื่อสักครู่ว่า
มันมีขั้นตอนเยอะแยะมากมาย
แล้วถ้าเผื่อไปทำอะไรผิดขั้นตอนเจ้าหน้าที่นั่นแหละจะมีความผิดซะเอง
เพราะเรื่องการขอสัญชาติเรื่องของเชื้อชาติสัญชาติเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก

ทีนี้ถ้าจะย้อนถามว่า เรื่องของ การขอสัญชาติเรื่องของเชื้อชาติ
มันเป็นเรื่องดึกบันโบราณนานมาแล้วครับ
แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปดู
ในอดีตรัฐต่างรัฐชาติต่างในอดีตเนี่ย
เขาไม่คำนึงเรื่องเชื้อชาติสัญชาติกันหรอก
เพราะว่าในตอนนั้นชาติต่างต้องการมีคนให้มาก

เวลาไปลบทับจับศึกกันเนี่ย จะได้ไปสู้กับเขาได้
ฉะนั้นเรื่องเชื้อชาติมาจากไหนเป็นใครยังไงไม่สำคัญ
ขึ้นอยู่กับว่ารัฐและประเทศนั้นๆจะรวมคนไว้ได้มากแค่ไหน

ถ้าตรงกับเหตุการณ์บ้านเราเนี่ย
จะเป็นสมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้า
ก็เริ่มมีความเห็นว่าในแต่ละรัฐในแต่ละประเทศนั้นเนี่ย
ควรที่จะป้องกัน จำกัดไม่ให้คนจากรัฐอื่นสัญชาติอื่น
เข้ามาอยู่ในประเทศ
เรื่องเชื้อชาติก็มีการกีดกัน
การที่จะมาขอสัญชาติได้ต้องดูว่าเชื้อชาติอะไรด้วย
นี่คือเรื่องที่มันผูกพันกันมานาน
คนไทยเราระยะระยะนั้นก็เริ่มที่จะออกระบบ
ออกระเบียบในการปฏิบัติว่าการที่มีเชื้อชาตินั้นเชื้อชาตินี้
มีหลักเกณฑ์อะไรที่จะมาขอสัญชาติได้
นี่เป็นเรื่องที่คาราคาซังกันมานานแล้ว
แต่ผมกำลังจะบอกว่าอีกไม่นาน
เรื่องของเชื้อชาติ ในการนำมาสู่ การขอเป็นสัญชาติเนี่ย

ประเทศในยุโรปตอนนี้เขาเริ่มผ่อนคลายนี้แล้ว
เมื่อเร็วนี้ครับวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุ
นายนที่ผ่านมาสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติฝรั่งเศส

มติที่ว่าก็คือว่า ให้ถอดคำว่าเชื้อชาติเนี่ยออกจากรัฐธรรมนูญ
ถอดคำว่าเชื้อชาติออกจากรัฐมนูล
แปลว่าคนที่จะมาเป็นสัญชาติสัญชาติฝรั่งเศสเนี่ย
มาจากเชื้อชาติอะไรก็ได้ครับ
เรื่องนี้มันมีประจักษ์พยานให้เห็น

ทีมฟุตบอลโลกสี่ทีม
ถ้าไม่นับโครเอเชียสามทีมในทีมสี่ทีมสุดท้ายเนี่ย
นักฟุตบอล ทั้งสามประเทศนี้
แล้วแต่เชื้อชาติ เป็นที่อื่นทั้งนั้นเลยครับ
ฝรั่งเศสนี่แล้วใหญ่เลยครับ
มีคนเชื้อสายฝรั่งเศสจริง
ที่เป็นนักฟุตบอลทีมฝรั่งเศสสองคนเท่านั้น
นอกจากนั้น สิบห้า คน มาอพยพมาจากเชื้อชาติอื่นประเทศอื่นทั้งนั้นครับ

แล้วแต่มาจากหลากหลายเชื้อชาติ
แล้วก็มาเป็นคนเยอรมันมาเป็นคนเบลเยียมมาเป็นคนอังกฤษมาเป็นคนฝรั่งเศส

ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้ว
บ้านเราเองเนี่ย ตอนนี้ มีต่างชาติ พม่าเขมรลาว มาอยู่กันเป็นล้านมีคนประเมินว่า สามสี่ ล้านคน
แล้วเราจะบริหารจัดการเหล่านี้ยังไง
ที่จะมีเส้นแบ่งยังไงที่จะไม่ไม่ให้ทะลักเข้ามา

การขอสัญชาติต้องคำนึงถึงเชื้อชาติอะไรบ้าง
พ่อแม่เกิดที่ไหน

หลักเกณฑ์พวกนี้ มันจะต้องเป็นหลักเกณฑ์ที่ต้องปรับถึงเวลาต้องปรับครับ
ถ้าดูประเทศในยุโรปที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังมีอย่างที่ไหนครับ
ทีมฝรั่งเศส มีคนเชื้อสายฝรั่งเศส

อกนั้นอบพยพกันมาจากที่อื่นเป็นคนดำ

นี่คือแนวโน้มที่ผมตั้งข้อสังเกตว่า
ต่อไป การคำนึงถึงเชื้อชาติเพื่อจะนำมาสู่การขอสัญชาติ
กฎเกณฑ์เหล่านี้ก็ต้องเปลี่ยน
ตอนนี้โค้ชเอกกับทีมหมูป่าสองคนเนี่ย

แต่ว่ากระทรวงมหาดไทยก็บอกว่านี่ไม่ได้เป็นการเอาใจนะ
แต่ว่าได้พิจารณากันมาก่อนหน้านี้แล้ว
อย่างที่บอกว่า ถ้าฝ่ายราชการไปทำผิดกฎหมายซะเอง
ฝ่ายราชการก็จะโดนซะเองครับ

เอาล่ะย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องการช่วยเหลือทีมหมูป่าออกจากถ้ำอีกทีหนึ่ง
ท่านตั้งข้อสังเกตอะไรบางอย่างไหมครับว่า
คนดีผู้เสียสละในบ้านเราเวลานี้เขาได้มองข้ามได้ก้าวข้ามสิ่งหนึ่งไปแล้ว
นั่นคือเรื่องการทำงานเอาหน้า
การทำงานเพื่อให้มีชื่อมีเสียง เขาก้าวข้ามไปแล้ว

แต่ละคนที่สังคมยกย่องชมเชยและเรียกว่าเป็นฮีโร่
ออกมาปฏิเสธกันหมด บอกเขาไม่ใช่เป็นฮีโร่
งศักดิ์ คนชื่นชมท่านเยอะท่านรีบพูดก่อนเลยว่าผมไม่ใช่ฮีโร่
ผมเป็นเพียงผู้ต่อจิ๊กซอให้งานมันสำเร็จ
เอาหน่วยซีลของกองทัพเรือ ทุกคนก็ยกย่องชมเชย
คงแก้วท่านบอกว่าท่านไม่ใช่เป็นฮีโร่นักดำน้ำนักดำน้ำในถ้ำมาจากต่างประเทศ
ที่มาช่วยงานเราคราวนี้ และเป็นกลไกสำคัญ ที่ทำให้ทำงานสำเร็จ
เขาก็พูดเหมือนกันหมดเราไปยกย่องชมเชยเขาว่าเป็นฮีโร่
เขาบอกเขาไม่ใช่ฮีโร่ เขามาทำหน้าที่ของเขาแล้วเขาก็กลับ
ให้สัมภาษณ์สื่อบ้านเราเขายังไม่อยากให้โดยซ้ำไป เขาก็กลับไปเปิดเผย เรื่องอะไรต่อมีอะไรกับ สื่อต่างประเทศบ้านเขา
แล้วก็ได้มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง ตามมามากมายเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ใช่ฮีโร่
นี่เป็น เป็นสิ่งที่เรามองเห็นชัดว่า คนดีคนเสียสละ เขาทำงานเขาไม่ต้องการเอาหน้า
เขาไม่ยอมรับการเป็นฮีโร่ แล้วก็มาถึงคนคนหนึ่ง
เมื่อเช้านี้ก็เป็นข่าวใหญ่อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ หมอภาคครับ
พันโทนายแพทย์ภาค โลหารชุน เป็นข่าว อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์
เพราะเขาไปเยี่ยมเยี่ยนและก็ไปลาทีมหมูป่าทั้งสิบสามคน
เพื่อกลับไปสู่ที่ตั้งที่โคราช เขาเป็นทหารอยู่ที่นั่น
เป็นอีกคนหนึ่งที่มีคนยกย่องชมเชยกันมาก
หมอภาคบอกว่าเขาไม่เป็นไม่ได้เป็นฮีโร่เหมือนที่ใครยกย่อง
นี่ก็เป็นการตั้งข้อสังเกต สิ่งที่จะพูดถึงหมอภาควันนี้
ผมคิดว่าคนไทยโดยเฉพาะ พ่อแม่ผู้ปกครองของทีมหมูป่าทั้งสิบสามคน
จะต้องมีความรู้สึกเป็นพิเศษกับหมอภาค

เขาได้ไปติดอยู่ในถ้ำไปอยู่กับน้องหมูป่าสิบสามคน
ไปคอยแนะนำไปคอยให้กำลังใจไปคอยบอกว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
การให้กำลังใจกับเด็กๆในภาวะที่เกิดสภาวะอย่างนั้นไม่ง่ายเลย
แต่ว่าทุกคนก็ชื่นชมว่าหมอภาค ทำได้ดีมาก

เราต้องไม่ต้องสงสัยเลยครับ

ระหว่างหมอภาคกับเด็กสิบสามคนนี้
จะเป็นความผูกพันที่ลึกซึ้งกันไปอีกนาน
เพราะเขาได้ร่วมอยู่ในภาวะวิกฤตมาด้วยกัน
ขีดเส้นใต้วันนี้ขอมอบบทกรอนบทนี้

พันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุนครับ
เสร็จภารกิจสุดท้ายก็ย้ายกลับ

มิตรภาพความหลังยังพรั่งพรู
ฝากผลงานให้เรียนรู้ให้จดจำ
จะไม่ลืมช่วงเวลาฝ่าวิกฤต
จดจำช่วงชีวิตร่วมติดถ้ำ
เป็นพี่ใหญ่สอนน้องที่ต้องทำ
มีคำปลอบคำแนะนำที่พึงมี
หมูป่าแปลกหน้าเอ่ย
กลายมาเป็นคนคุ้นเคยซะแล้วนี่
กอดอำลาเป็นภาคจำย้ำไมตรี
เจ้าจงเป็นคนดีของสังคม
และจะปิดท้ายด้วยเพลงที่
หมอภาคแต่งเองร้องเองครับ
เกิดมานานบนโลกกว้างใหญ่
อย่ามัวแต่ใช้ชีวิตแบบเดิม
ให้เริ่มค้นหาตัวตนของเรา
เลือกเอาอย่างฮีโร่เป็นแบบเดิน
เป้าหมายใฝ่ฝันมันคงไม่ไกล
ลุยเข้าไปให้สุดชีวิต
แน่วแน่กล้าแกร่งทุ่มสุดแรงไม่ท้อ
อย่ารอว่าพร้อมเมื่อไหร่
โอกาสมันมาแล้วก็จากไป
อยู่ที่ใคร จะคว้ามัน ลุย
ลุยลุยไปเลย เพื่อนเอ๋ยไม่ต้องกลัว
ลุยลุยลุยไปเลย จะมัวแต่ฝันทำไม
ลุยลุยลุยไปเลย อย่าคิดอะไรมากมาย
แค่ลงมือทำวันละนิ
พิชิตมันมาให้ได้
ด้วยสองมือด้วยหัวใจ
เปล่งพลังที่มีออกไป
ฮูย่าฮูย่าปลุกใจเรา